เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจารย์เรื่องทางเพศอะไรพวกนี้
ค่ะบอกว่าเนี่ยเวลามีหลานนะหลานมานั่งตัก
แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศอยู่ดีก็ไปเล่าให้น้องเขาฟัง
น้องเขาก็งงอ้าวมาเล่าให้หนูฟังทำไม
มันเรื่องของหนูเหรอ ลุงมาเล่าทำไม

เออแล้วสักพักลุงก็หายไปหายไปในห้องน้ำ
แต่ภาพนี้คุณภาคภูมิ กลับออกมาพร้อมกับเอาถุงยางอนามัย
ที่ใช้แล้ว มี อสุจิ ของผู้ชายอยู่ในถุงยางอนามัยด้วย
ไปสวมใส่แฮนด์รถจักรยานยนต์ของน้องเขาไว้ เออเพื่ออะไรอะ นั่นน่ะสิ

น้องเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ตลอดนะครับ
แล้วก็เอามาลงในสังคมออนไลน์เพื่อเตือนภัยนะครับ
บอกว่าตอนที่ไปนั่งทำการบ้านกับเพื่อนที่สวนสาธารณะสระกระพังสุริน
ในเขตเทศบาลนครตรังมีชายสูงวัยคนหนึ่งใช้สัพพนาม
เรียกตัวเองว่าลุงมาชวนพูดคุยเรื่องลามกอนาจารย์
ทำทีเป็นจะขอปรึกษาจากนั้นก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ก่อนเดินออกมาแล้วเอาถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว
สวมไว้ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ของตนด้านในยังมีน้ำอสุจิอยู่ด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยสอบถามไปยังน้องนักเรียนหญิงนะครับ
ที่ประสบเหตุนี้น้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบมกราคมเวลาประมาณบ่ายโมงหลังจากสอบเสร็จแล้ว
เพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปนั่งทำการบ้านที่สวนสาธารณะ
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับลุงคนนี้ก็เข้ามานะครับ
จอดรถอยู่ใกล้เดินเข้ามานั่งในสาราที่พวกเธอนั่งกันอยู่
พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรามกอนาจารย์พูดถึงหลานสาวของเขาเอง
หลานเขาเนี่ยมีความต้องการทางเพศสูงอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับลุง
คลิปนี้ยาวเกือบห้านาทีนะฮะ
น้องนักเรียนหญิงก็บอกว่าตกใจมากในตอนนั้นนะคุณเห็นมาสอน
ตะลึงไปเลยกับสิ่งที่ลุงพูดออกมา
พูดแบบ พูดไหลไปเรื่อยนะครับในใจเนี่ยน้องก็รู้สึกกลัวนะ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้

มันจับกำเล่นเลย แล้วลุงไม่ว่าเลย
นี่ขนาดน้องเขาไปนั่งกันบ่ายนะ
กลางวันแสกยังเจอแบบนี้นะ
พอโพสต์ไปก็คนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะ
เรื่องของพฤติกรรมของชายคนนี้
ใครเป็นญาตินี่ก็ช่วยดูแลหน่อยนะครับ
พาไปหาหมงหาหมอบ้างนะ

ส่วนทางเทศบาลนครตรัง
เดี๋ยวท่านอาจจะต้องส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลมากขึ้นแล้วมั้ง
โดยเฉพาะเวลาที่เด็กไปนั่งทำการบ้านกัน
และบางคนก็บอกว่า

ถึงขั้นถูกชักชวนให้ไปร่วมหลับนอนด้วยก็มี

คนในพื้นที่ก็ช่วยกันดูนะคะ